คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุไฟไหม้กันต่อนะครับ
ไฟไหม้สวนละมัยสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมในการฉีดน้ำดับเพลิงแบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะไฟไหม้จนเสียหายหมดเลยนะครับ
ร้านอาหารในสวนละมัยสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
ใครไปเที่ยวก็จะรู้ว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะ
มีร้านอาหารให้บริการนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้ามืดตีห้าครึ่งนะครับ
ตำรวจสพวังจันทร์ของระยองได้รับแจ้งก็รีบประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรุดตรวจสอบทันทีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบคนงานกำลังโกลาหลกับเหตุการณ์เลย
พยายามหาวิธีในการช่วยดับไฟแต่ไม่เป็นผลเพราะว่าไฟมันลุกไหม้เร็วมากนะครับ
ชั่วโมงเต็มคุณเจ้าหน้าที่ถึงจะสกัดเพลิงไว้ได้นะครับ
ความเสียหายก็โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นส่วนของร้านอาหารนะฮะ
ถังแก๊สถูกไฟไหม้อุปกรณ์ทำร้านอาหารเสียหายทั้งหมด
มูลค่าความเสียหายนับล้านแต่ยังโชคดีนะ

สันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
สำหรับสวนละมัยแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของระยองนะครับ

ในช่วงหน้าผลไม้เขาจะมีงานนี้คุณ
บุฟเฟ่ผลไม้ทุเรียนเงาะมังคุดผลไม้ดี
ผลไม้เด่นของจังหวัดระยองจะเอามาที่นี่หมดนะครับ
แล้วก็ยังมีที่พักแบบรถบ้านคุณ
เป็นส่วนตัวท่ามกลางขุนเขาอันเงียบสงบ

สำหรับนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งเนี่ย

ไฟไหม้เฉพาะบริเวณโซนร้านอาหารเสียหายนะครับ

หรือว่าจุดที่ไปถ่ายรูป

ดังนั้นเขาก็เลยยังเปิดให้บริการตามปกติครับ
แต่ว่าอาจจะไม่มีอาหงอาหารให้บริการ
หรืออาจจะไม่มีผลมงผลไม้นะฮะ